คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า
ครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขึ้นไปบนทางด่วน บนทางด่วนเลยนะ
อ่านะฮะแล้วสุดท้ายก็ไปสกัดจับกันได้
แถวบุรพาวิถีก่อนจะลงไปย่านบางนาจำได้ใช่ไหม
ที่หัวชนไม้กั้นกระเด้งเลยนะ
สุดท้ายต้องเอาตำรวจเอาเจ้าหน้าที่ไประงับไม่ให้เขาลงมา

เธอไปอยู่แถวนครนายกขับรถ
ไปพักรีสอร์ทที่นครนายก

ไม่มีเงินสดแอปก็ล่มจ่ายไม่ได้สุดท้ายมันเกินเวลาไป
เขาอยู่หลายวันแล้วมันก็เกินกำหนดแล้วด้วยไม่ยอมจ่าย

เชิญที่ไหนครับพี่

มีอะไรเหรอครับ คุณพี่ไม่จ่ายค่าห้องเช่า
เข้าเขาเลย
ก็เดี๋ยวจ่ายไงคือแต่งตัวก่อนได้ไหมคือให้มาพัก
เป็นอะไรนักหนาวะ แค่กำหนดออกมาตำรวจออกเท่าไหร่เที่ยงไงพี่ใช่
มันเลยกำหนดถึงก็ต้องแจ้งความเลยเหรอ ไม่ได้แจ้งครับไม่ได้แจ้ง
คือผมก็ต้องแจ้งเพราะว่ามันเป็นส่วนของโรงแรมอยู่แล้ว
เพราะว่าคุณมาแล้วคุณพักแล้วคุณไม่ยอมจ่ายผมก็ต้องแจ้งอยู่แล้ว

งั้นแต่งตัวเสร็จแล้วก็จ่ายพี่นะแล้วก็ออกไปเลยนะครับ
เข้าใจไหม โอเคตามนั้นเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาดู ค่ะ

นี่ฮะโอ้โหมันก็กลายเป็นคลิปล่าสุดเป็นวิรกรรมของเธอนี่แหละ
นะฮะ คุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยทางเจ้าของรีสอร์ทเขาถ่ายเอาไว้นะครับ
ตอนที่เขาไปแจ้งความกับตำรวจสพนครนายกไปตรวจสอบในรีสอร์ทนะฮะ
คือเขาไปเปิดอยู่ที่ห้องพักที่นี่หนึ่งห้อง
เจ้าของรีสอร์ทโทรแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนี้ไปเช่าห้องไปขอพักอยู่ที่นี่
เออะโวยวายไม่ยอมจ่ายคล้ายกับคนสติไม่ดี
แล้วจริงแล้วก่อนหน้านี้เธอขู่วางระเบิดด้วยนะ
ก่อนจะมีคลิปนี้ออกมานะฮะตอนกลางคืนเนี่ยมันมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง
ขู่จะวางระเบิดด้วยนะฮะทีนี้ไปถามเจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้นะขับรถคันสีขาวเป็นรถยนต์นะไปเปิดห้องพักหนึ่งห้องตั้งแต่วันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์
ครับแต่งตัวเหมือนเพิ่งลงจากเขาใหญ่มานะฮะมันมีใส่หมวกอุทยานสวมถุงคลุมกัน
ครับเจ้าของรีสอร์ทก็ขอเก็บค่าห้องก่อนนะคุณจะอยู่กี่คืนก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเอาให้ก่อนละกันไม่มีเงินสดแอปมือถือก็ล่มจ่ายไม่ได้

หมายความว่าเดี๋ยววันที่เก้าเนี่ยตอนเช้าจะมาจ่ายวันอังคาร
เห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วมาคนเดียวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะ

รีสอร์ทก็เลยมีการตั้งเวลาในการปิดไฟเอาไว้
ทำให้ผู้หญิงคนนี้เริ่มไม่พอใจ
แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเข้าห้องสักทีนะ

เพราะเกรงว่าลูกค้าคนอื่นจะต้องแตกตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
พอตำรวจไปพอผู้หญิงคนนี้เห็นตำรวจก็เริ่มโวยวาย

จากนั้นเวลามันผ่านไปถึงหกโมงเย็น

ก็ขับรถออกไปหน้าตาเฉย

สุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจให้เอาตัวเขามาครับ
แล้วสุดท้ายเขาก็มอบตัวที่สพเมืองนครนายก
ตอนค่ำของวันนั้นเห็นไหมฮะนี่ฮะ

แน่นอนคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมคงจะจำได้
เขาเคยมีข่าวมาแล้วก่อนหน้านี้
ที่ขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขึ้นทางด่วนไปใช้ทางพิเศษ
กลายเป็นเรื่องราวโด่งดังโลกโซเชียลกันไป

ปึ้งไปยังคงขับต่อไปได้นะ
สุดท้ายคนในโซเชียลจำได้
ก็มีการไปขุดวิรกรรมของเธอมากมาย
ถือมีดดาบยาวไปทุบรถไปขู่ตำรวจตำรวจบ้างอะไรบ้าง
มันก็เกิดมากมายคุณผู้ชมแต่หลายคนสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
นี่ฮะทำไมเธอมาทำพฤติกรรมแบบนี้ นะฮะนักข่าวมีการไปสัมภาษณ์แม่ของเธอก่อน ค่ะ
อันนี้แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อแล้วกันแม่เนี่ยอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แถวบางเขนกรุงเทพมหานครเขาบอกว่าคือลูกสาวเขาเนี่ยนะ
ตั้งแต่เรียนจบเนี่ยไม่เคยเข้ามาหาเลยแต่ยังโทรคุยกันอยู่นะ
ลูกสาวอยู่คนเดียวที่คอนโดย่านพระรามสามคุณผู้ชมอันนี้แม่เขาบอก
เขายอมรับลูกเขาเนี่ยเป็นคนดื้อแต่เป็นคนเก่งไม่ชอบให้ใครไปสักถามเรื่องส่วนตัว
แม้ตัวแม่เองไปถามลูกสาวก็จะหงุดหงิดใส่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลกับลูกครอบครัวเครียดมาก
กระแสข่าวค่อนข้างจะโจมตีไปที่ลูกเธอเยอะเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าลึกแล้วเธอก็เป็นห่วงแต่ว่าไม่สามารถจะคุยกับลูกได้
เพราะว่าลูกเองก็ไม่ได้อยู่กับเธอด้วยนะ

เวลามีผู้โดยสารขึ้นไปพูดกับเรื่องของลูกเธอ

จริงแล้วเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้เขาเคยมีอาการทางประสาทเล็กน้อย
เคยพาไปรักษาแล้วเหมือนจะดีขึ้น
แต่ก็เหมือนมาเจอเรื่องเครียดสะสมทั้งเรื่องของการเรียนทั้งเรื่องของการงาน
ก็ทำให้มีลักษณะทางจิตประสาท
เคยพาไปรักษาที่ศรีธัญญามาแล้วเหมือนอาการจะดีขึ้น
แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นซะทีเดียว
แม่มองว่าตอนนี้ลูกน่าจะเครียดเรื่องของการงานมากกว่า
เพราะลูกทำธุรกิจขายอุปกรณ์ทางการแพทย์และทำคนเดียว
คงจะเครียดสะสมแล้วชอบบ่นว่าอยากอยู่คนเดียว
ตอนนี้ไม่มีเงินไม่มีงานเงินไม่พอใช้อะไรแบบนี้
คือหลายอย่างมันสะสมเข้ามาทำให้ความเครียดอาจจะสะสมเพิ่มมากขึ้น
ประกอบกับมีเรื่องของปัญหาทางจิตประสาทมากอยู่แล้ว
เป็นทุนเดิมนะฮะทำให้ทุกอย่างมันก็ประเดประดังเข้ามา

อย่างไรแล้วก็ฝากไปทางครอบครัวว่า
รีบเอาตัวเธอไปบำบัดรักษาซะ

เธออาจจะมีการบาดเจ็บอะไรต่างนานาหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะนอกจากเธออาจจะบาดเจ็บแล้ว

เธอไม่รู้เหมือนกันว่าคือถ้าเกิดว่ามันมันมากกว่านี้
อาจจะไปถึงขั้นว่าทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วยหรือเปล่า

คือบางทีคนที่ไปเจอเธออาจจะไม่เข้าใจ
แล้วไปทำกระทบกระทั่งแล้วคนอื่นอาจจะไปทำร้ายเธอก็ได้
แบบนี้ด้วยความเป็นห่วงอยากจะให้ทางครอบครัวพาเธอไปรักษาดีกว่า

ไม่รู้ว่ากลับไปที่คอนโดแถวพระรามสามหรือยังนะครับ